ขยี้ตาดูหลายรอบมากเลย

นี่สาวชุดขาวซะด้วยนะคะ

อืมคนหรือผีอะครับขยี้ตาดูพร้อมกันค่ะ

ภาพที่ ท่านพ่อแม่พี่น้องได้เห็นนี้คือภาพจริงนะครับ
จากกล้องวงจรปิดที่ตั้งอยู่ และถ่ายติดวิญญาณนะครับ
ลองใช้วิจารณญาณชมเอานะครับ ว่าผู้หญิงสีขาว คือคือ
คือเอาจริงนะ ด้วยความเคารพ เป็นคนหรือคน
คือถ้าเกิดว่าต้นมะม่วงลูก มะม่วงเนี่ยมันสั่น ไหวตามแรงลมอันนี้ คือภาพจริง
เหมือนกับเห็นไหมคะลักษณะคือเหมือนเป็นบอร์ดอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นป้ายอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเก้าอี้มันล้มพับแบบเนี้ย
คือถ้าเกิดมีลมอันนี้พยายามที่จะเข้าใจได้
แต่นี่คือต้นโอ้ยหันมาด้วยอะ
แล้วไฮไลท์คือนั่นแหละค่ะผู้หญิงใส่ชุดขาว

หน้าขาวด้วยเนี่ย เดินไปเดินมา
อันนี้เดี๋ยวถามทีมโปรดิวเซอร์เขาทำภาพให้เร็วป่

ค่ะแต่สิ่งที่มันผิดปกติคือเก้าอี้ล้มเอง
คือป้ายตรงนั้นก็โบกไปโบกมาเหมือนมีแรงลมทั้งที่

นิ่งเชียวอันนี้นี่จังหวะนี้เหมือนโดนเก้าอี้โดนโยนลงมาค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นชุดขาวเป็นใคร
เป็นกล้องวงจรปิดของวัดแห่งหนึ่งนะคะ
เจ้าของคลิปบอกว่าคือก็เข้าใจแหละว่า
ที่จะทำให้ทุกคนเชื่อแต่เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเอาเอง
คุณผู้ชมชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันฮึ่มเลยนะคะ

แต่มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะจริงแล้ว
ผู้หญิงชุดขาวคนนี้ยืนอยู่ตรงประตูก่อนแล้วหรือเปล่า
แต่บางคนบอกเป็นกลางบอกว่า ของแบบนี้เนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ก็ไม่ลบหลู่นะแต่ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติ

ไอ้เก้าอี้ก็อาจจะผูกเอ็นเอาไว้
แต่ผมมองนะผมมองนะตอนแรกก็ถ้าไม่เห็นลักษณะการเดินนะ
ก็ก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่พอเห็นลักษณะการเดินแล้ว

อันนี้อันนี้แล้วแต่ความเห็นนะฮะแล้วแต่มุมมองของคนนะครับ

ถ้าดู อยู่นะมาบอกทีม ข่าวเราหน่อย จริงนะครับจากข้อแสดง

คุณทำคอนเทนต์หรือว่าคุณถ่ายได้จริง
เออเราเองก็ไม่อยากโดนจกตานะ